ดูประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ เรื่องของการปรับเปลี่ยนโควต้ารัฐมนตรีต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนกันจนวินาทีสุดท้ายเลยหรือเปล่า
หรือจะยังมีเซอร์ไพรส์ตอนที่ประกาศออกมาในราชกิจจานุเบกษา

อ่าลองดูนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่ก็คือโควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของนายอนุชานะคะ
ศัยกลุ่มสามมิตรของพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งอาจจะไปยกให้กับทางด้านของพรรคชาติพัฒนา
ส่วนของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่า
โคต้ายังไงก็ยังปรับเปลี่ยนได้ถ้าหากมันไม่ดีนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ
ของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
ซึ่งไม่อยากให้มองว่าการเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นกระทรวงใหญ่
อยากให้ดูความเหมาะสมถึงแม้ว่าจะเป็นโคต้าของแต่ละพัก
แต่ถ้าทำไม่ดีก็เปลี่ยนได้
จึงขอให้พักร่วมรัฐบาลอยู่ร่วมกันทำงานเพื่อประเทศ
หยุดเคลื่อนไหวโดยเฉพาะทางโซเชียลค่ะ
ตัวเองก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบ
แล้วก็ ตัดสินใจไปแล้วไม่มี การ เปลี่ยนแปลงนะคะ อัน นี้เสียงของนายก รัฐมนตรีค่ะ เลือกตัวเองเข้ามาในกรอบนโยบาย ของ รัฐบาลอยู่ แล้ว เข้าใจไหมเราต้องเป็นรัฐบาลของผมก็อยากให้หยุดหยุดได้แล้วในเรื่องของการ แพร่ข่าวทางโซเชียลทางสื่อทุกอย่างจบแล้ว เข้า
ใจแต่นี่ผมคิดว่าบางทีมันก็ อาจจะมีคนหวังดีมีคนเขียนไปอะไรไป แล้วผมก็ได้พูดคุยส่งข่าวไปแล้วบอกว่าหยุดพูดกันได้แล้วนะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของผม ถ้าวันหน้าไม่พอใจก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะไม่พอใจก็ ก็จะจะจะ

เพราะผมไม่สามารถจะไปห้ามอะไรท่านได้
แต่ผมก็อยากขอร้องว่าขอให้อยู่กันไปก่อนนะ

อันนี้ ฝั่งนายก รัฐมนตรีก็บอกอย่างนี้หยุดหยุดได้แล้วในเรื่องของการ

ส่วนนายอนุชานาคาสัยสสชัยนาทพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มสามมิตรก็ชี้แจงต่อกระแสข่าวที่ว่า
ตัวเองเนี่ยจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
โดยบอกว่ายังไงยังเชื่อมั่นตามที่พลเอกประยุทธ์ลั่นวาจาไว้กับหัวหน้าพรรค
ว่าจะมีชื่อตัวเองตามโผห้ามปรับเปลี่ยนเด็ดขาด
ในฐานะชายชาติทหารคงไม่กลับคำแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงจริงก็ยินดีเสียสละ
แต่ขออย่าเปลี่ยนตำแหน่งของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ซึ่งถ้าเป็นตามนี้จะไปกราบแทบเท้าพลเอกประยุทธ์เลย
การแถลงข่าววันนี้เลยออกมาโทนค่อนข้างดุเดือดนะคะ
ร้ายโจมตีผ่านกลุ่มสามมิตร โดยระบุว่าถ้าโดนรังแกจนทนไม่ไหว
ฟังเสียงของคุณอนุชากันหน่อยค่ะ ท่านอาจจะลืมไปว่าท่านใช้อะไรผมไว้บ้าง
ท่านทิ้งอะไรไว้ที่ผมบ้าง
หากผมโดนรังแกจนทนไม่ได้
พวกผมจะให้ท่านมีข่าวดังระดับชาติเป็นแน่
ท่านลืมอะไรไว้ว่าท่านนึกให้ดี
ผมว่าจะเป็นข่าวที่พวกท่านดังไปทั้งชาติ
ผมเอาแน่ครับ ถ้ายังรังแกพวกผมอีก
ผมจะไม่ทน และพวกผมจะทนไม่ไหวแล้วครับ
อาจเป็นบุคคล บางกลุ่มภายในพรรค
ที่ไม่อยากให้ผมได้เป็นรัฐมนตรีไปเสนอต่อท่านนายก
และถ้าเป็นเช่นนั้นจริงผมขอกราบเท้าท่านนายก
ผมไม่ขอรับตำแหน่งก็ได้ ถ้าจำเป็น
แต่ผมขอให้ท่านสุริยะ ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตามที่ท่านนายกได้รับวาจาไว้ ผมจะไปกราบแทบเท้าท่านนายกเลยครับ อืม เหมือนจะมีอะไร อะไรซ่อนอยู่ คือไอ้ ไอ้
วลีไอ้เรื่องกราบแทบเท้าในการเมืองนี้ได้ยินมาหลายคนแล้วเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่เห็นภาพนั้นนะ ค่ะอยากอยากรู้เรื่องที่มันจะเป็นระดับชาติด้วยอะที่สำคัญนะ แบบแพรมมาขนาดนี้นี่ยังอยากรู้หนักเลย ส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
พรรคประชาธิปัตย์เปิดใจถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เป็นเพราะว่าทางพรรคเนี่ยสำรวจตัวเองแล้ว
ว่ามีศักยภาพที่จะทำงานในส่วนนี้ค่ะ